แต่ว่ายังไม่จบที่เชียงใหม่ยังมีงานดียังมีเรื่องราวที่น่าไปอยู่
เพราะว่าถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นของประเทศ
มีทั้งศิลปะวัฒนธรรมมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คนให้ความสนใจน้อยเหลือเกินก็คือพิพิธภัณฑ์
ที่นั่นเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ดีมากมายทีเดียว
แต่ทำไมคนสนใจน้อยไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณสุดปรีดามหายศค่ะ
รอยพระพุทธบาทไม้ประดับมุก ศิลปะล้านนาปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ
อายุเก่าแก่หลายร้อยปี เป็นส่วนหนึ่งของศิลปวัตถุ
ที่ถูกนำมาจัดแสดงบริเวณส่วนจัดแสดงชั้นที่สอง
ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่
โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษา
การอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่
ชาติเชียงใหม่ครับ ถือได้ว่าเป็นคลังความรู้ที่รวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐาน ไปจนถึงศิลปะ วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวล้านนา
ทั้งหมดทั้งมวลถูกรวบรวมไว้ที่นี่ครับ
เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่
เปิดให้บริการแก่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เป็นเวลานานมากกว่า สี่สิบสาม ปี
แต่กลับพบว่านักท่องเที่ยวที่สนใจมาใช้บริการ
กลับเป็นชาวต่างชาติมากกว่าชาวไทย

คนไทยโดยปกติจะไม่ค่อยเข้าชมพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว
ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยนักท่องเที่ยวจะส่วนมาก

ดูจากสถิติที่เข้ามาที่เชียงใหม่นี่เหมือนกัน
ที่เข้าพิพิธภัณฑ์ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาตินะคะ
ถ้าพูดถึงในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คิดว่ามันจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ทางธรรมชาติ
ที่ส่วนมากคนเขาก็อาจจะมาท่องเที่ยวกัน

ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาถึงส่วนของการจัดแสดงนั้น
พบว่าการจัดแสดงศิลปะวัตถุและโบราณวัตถุ
ของพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยและต่างประเทศนั้น
ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนัก
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสนใจในการเข้าพิพิธภัณฑ์ต่างกัน
ก็คือเรื่องของการปลูกฝังการสร้างความสนใจ
จากภายในครอบครัวเป็นส่วนใหญ่
จริงๆแล้วการจัดแสดงถ้าถ้าได้มีโอกาสไปเดินทางไปต่างประเทศ
ความแตกต่างอาจจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่

จริงน่าสนใจถ้าได้มีโอกาสเข้าชม
แต่ว่าส่วนแรกก็คืออาจจะเป็นปัญหาที่ว่าไม่ค่อยพาเข้าชม
ซึ่งอันนี้คงต้องปลูกฝังตั้งแต่ต้นก็คือตั้งแต่เด็กเลย
และผู้ใหญ่ก็คงจะต้องปลูกฝังด้วยเพื่อที่จะพาเด็กเข้าชมค่ะ
ก็คือต้องปลูกฝังตั้งแต่พ่อแม่เลยที่จะพาเด็กเข้าชมพิพิธภัณฑ์

เขาจะพารุ่นลูกรุ่นหลานเด็กเนี่ยเข้าชมพิพิธภัณฑ์เลย
อย่างไรก็ตามทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่
ก็ได้วางแผนที่จะผลักดันให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
เป็นที่รู้จักของประชาชนมากขึ้น
โดยหลังจากวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป จะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแบบไม่เสียค่าบริการทั้งชาวไทยและต่างชาติ
พร้อมทั้งประสานขอความร่วมมือหน่วยงานในจังหวัด หน่วยงานการท่องเที่ยวเพื่อร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก
และเข้ามาเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ของนครหลวงล้านนาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่มากขึ้น
เพื่อผลักดันให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน